เรื่องของสังคมไทยไม่ไร้น้ำใจแน่นอนนะคะ
หนุ่มกู้ภัยรายหนึ่งที่พื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
เห็นคุณลุงเดินอยู่ริมถนน
ตอนแรกเขาก็ไม่แน่ใจนะคะว่าคุณลุงจะเป็นยังไงบ้างนะ
แต่เห็นเดินช้าเขาก็เลยขับรถกู้ภัยเนี่ย
สังเกตพฤติกรรมคุณลุงไปเรื่อย
ปรากฏว่าตัดสินใจแล้วตามมาหนึ่งกิโลเมตร

คุณลุงบอกว่าคุณลุงจะเดินทางกลับบ้าน
ที่อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา

บอกว่าจะเดินเท้าเพราะมีตังค์ติดกระเป๋าอยู่แค่สิบบาทค่ะ มีขนมห่อเดียว โอ้แล้วมีตังค์ติดตัวไหม ตอนนี้เหลืออยู่สิบบาทครับ อ๋อ
ผมช่วยอะไรไหมเอาเดี๋ยวผมให้ตังค์ไว้กินข้าวแล้วเดินไปกินข้าวด้วย
ลูกพี่มาจากไหนหรือทำงานอยู่ทางหลวงนี่ อ๋อไม่ครับ

แต่ผมให้ไว้ร้อยนึงนะเดี๋ยวผมก็มีไม่มาก

ขอเดินทางปลอดภัยค่อยๆไป
มันร้อน โอ้โหเป็นหนึ่งร้อยบาทที่มูลค่าแบบหาที่สุดไม่ได้เลยนะ เออ อ่า คุณลุงเขาพูดไปเขาก็ยังมีรอยยิ้มอยู่บนหน้าเหมือนกันนะ
ให้พรมายกใหญ่เลยอะ คนให้ก็อิ่มเอมใจนะครับ เอาคลิปนี้นะคะคนที่ถ่ายเอาไว้ค่ะ
ชื่อว่าคุณพาณิชย์โอปอเป็นอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
เขาอยู่ประจำจุดบ้านโคกอุดมอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เอาคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊กแล้วก็เล่าให้ฟังเลยค่ะ
บอกว่าลุงคนนี้เดินเท้าอยู่ริมถนนสายสามศูนย์สี่มุ่งหน้านครราชศรีมา
ผมเจอเมื่อวานนี้ โดยคุณลุงคือหลังจากที่มีการพูดคุยกันเนี่ยนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาแล้วก็เล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าคุณลุงคนนี้
เคยทำงานในสวนลำไยที่จันทบุรีค่ะ อืม
นายรับคนงานใหม่เข้ามาร่วมงานกับคนใหม่ไม่ได้
ก็เลยลาออกจากงานขึ้นรถโดยสารจากจันทบุรี
ซึ่งเป็นจุดที่ทำงานมาลงที่บขศกบินบุรีค่ะ
แต่ว่าพอถึงบขศเหลือเงินสิบบาท
ก็เลยต้องตัดสินใจเดินเท้าจากบขศกบินบุรี
มาตามสายสามศูนย์สี่ไปไหนจะกลับบ้านเกิด
ที่อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
คุณลุงจะเดินน่าจะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกิโลเมตร
ไปยังไงล่ะถ้าเดิน ใช่ค่ะเดินเท้า เดินเท้านี่นะ จะถึงวันไหนล่ะเนี่ย
บางทีก็ฝนตกบางทีก็ร้อนนะ

ระหว่างทางค่ะคุณลุงเนี่ยจะแวะขอน้ำเปล่ากับน้ำปลา
ที่ร้านขายอาหารตามสั่งเป็นระยะ
นักข่าวของเราถามต่อ พี่พี่กู้ภัย

เขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงขับรถกู้ภัย
เขาเห็นคุณลุงเขาก็เลยขับตามดูพฤติกรรมของคุณลุงสักพัก
ว่าสรุปคุณลุงเป็นยังไงคลั่งอะไรหรือเปล่า

ก็ตามไปเรื่อยประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ตอนแรกไม่แน่ใจว่าคุณลุงเนี่ยโกหกหรือเปล่า
สรุปสุดท้ายอ้าวไม่ได้โกหก
เป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนจริง
อยากจะเดินเท้ากลับบ้านจริง
ซื้อน้ำให้ลุงเลยค่ะสองขวด
แล้วก็ให้เงินเมื่อสักครู่นี้หนึ่งร้อยบาท
แต่สุดท้ายตอนแรกคิดว่าจะให้เงินหนึ่งร้อยบาท แล้วก็จะให้คุณลุงลองเดินไปเรื่อยๆ แต่เขาบอกไม่ไหวจริงๆ แดด
แรงตัดสินใจเลยคุณลุงไปด้วยกันเดี๋ยวจะขับรถไปส่งขึ้นรถโดยสาร
แต่คุณลุงก็ยังปฏิเสธอีกคุณลุงบอกว่าเกรงใจไม่เอาไม่เอา
เกลี้ยกล่อมเลยค่ะทีนี้เกลี้ยกล่อมจนลุงใจอ่อน
พาคุณลุงไปที่บขศกบินบุรีอีกครั้งคือกลับไปที่เดิม

ไปที่เดิมเพื่อไปซื้อตั๋วส่งลุงขึ้นรถโดยสารกลับบ้านที่อำเภอเสริงสาง

เนี่ยซื้อตัวให้เลยค่ะ
จากกู้ภัยที่เจอคุณลุงนี้แล้วแล้วก็ช่วยเหลือคุณลุง
มีคนอื่นช่วยเหลือด้วยนะคะค่ะชื่อว่านางสาวกิ่งแก้วจ้อยวังเป็นแม่ครัวค่ะ
แม่ครัวบอกว่าคุณลุงคนนี้มาแวะที่ร้านขอข้าวเปล่ากับน้ำปลา
โดยบอกว่าจะไปหาเก็บผักข้างทางกิน
บอกโอ้โหคุณลุงเก็บผักข้างทางและกินกับน้ำปลาเนี่ยนะ
บอกไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหนูตักข้าวและโปะกับข้าวให้ด้วยใส่กล่องเอาไปเลย
ให้เอาไปกินเลยแล้วก็มาเจอกู้ภัยใจบุญยื่นมือมาช่วยเหลือ
พาไปส่งบ้านที่อำเภอเสริงสางได้เรียบร้อยค่ะ เนี่ยค่ะ
ขึ้นรถเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
สังคมไทยเห็นไหมไม่ไร้น้ำใจค่ะ
ป่านนี้ลุงน่าจะถึงบ้านแล้วมั้งเนาะ นะค่ รับโอ้โหเห็นแล้วแบบนะดีจังเลย ใช